กลับมาช่วงนี้นะคะมีเรื่องขอรบกวนคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
นะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดตรัง
สอทอที่ย่านตาขาวจังหวัดตรังบอกว่าขอแรงหน่อยร่วมด้วยช่วยกัน
วัวผมหายวัวชนค่ะแม่วัวสองตัวลูกวัวอีกสองตัว
มูลค่ากว่าห้าหมื่นบาทมันหายไปไหนคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
เกลือเป็นนอนไปบอกคนร้ายให้มาขโมยวัวของตัวเองนะคะ
ตอนนี้เดือดร้อนเยอะเลยทีเดียวนี่ค่ะสอทอจิ้วนะคะ
เป็นสอทอที่ย่านตาขาวจังหวัดตรังชื่อจริงก็คือนายสุพัฒน์วงชูนะคะ
เป็นสมาชิกเทศบาลตำบลควนโพเขตสองเล่าบอกว่า
อันนี้เป็นความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะแล้วบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
วัวไว้ทั้งหมดสิบเจ็ดตัวแยกกันเลี้ยงในทุ่งย่าใกล้บ้านนั่นแหละ
ส่วนวัวสี่ตัวที่หายไปเป็นวัวชนแม่วัวชนสองตัวแล้วก็ลูกวัวอีกสองตัว
โดยล่ามทั้งสี่ตัวทิ้งไว้กลางทุ่งย่าติดถนนที่อยู่ห่างจากบ้านไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หลังจากนั้นค่ำคืนสิบสามมีนาคมที่ผ่านมามันก็ถูกขโมยไปทั้งสี่ตัวเลยค่ะ
ผู้เสียหายเล่าต่อนะคะบอกว่าเขาเองเดือดเนื้อร้อนใจมาก
ระเวนไปถามชาวบ้านในพื้นที่ในคืนวันเกิดเหตุ
ใครเห็นวัวเขาบ้างในที่สุดเนี่ยชาวบ้านบอกว่า
เห็นนะสักประมาณช่วงสามทุ่มค่ำคืนสิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
เห็นผู้ชายประมาณ สามถึงสี่ คนเดินขึ้นมาจากลำคลอง
หลังจากนั้นก็เดินผ่านเข้าไปในสวนยางพาราแล้วก็ปิดไฟฉาย
ไฟฉายลักษณะที่คาดศีรษะปิดไฟฉายเดินมืดค่ะ
่องไปย่องไปย่องไปสักพักหนึ่งเดินข้ามถนนมา
มาที่จุดที่มีการล่ำวัวตอนนั้นหมาก็เห่าหมาก็หอนหอนต่อเนื่อง
แต่ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรไม่คิดอะไรมาก
คิดว่าน่าจะเป็นเด็กที่มาหาปลา สักพักหนึ่ง
มีชาวบ้านไปพบอีกนะคะบอกว่าชายกลุ่มนั้นน่ะ
เดินจูงวัวอยู่ในสวนยางพารากลางดึก
แล้วจุดนั้นห่างจากจุดที่ล่ามวัวไปสักประมาณห้ากิโลเมตร
แล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะคะเบื้องต้นคนร้ายเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือมีคนในพื้นที่นั่นแหละ
เป็นสายลับให้กับคนร้ายเพราะ คือลักษณะชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดีอะค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ที่ติดยาเสพติด
ขโมยวัวไปนะคะตอนนี้สทจิ้วบอกว่าเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
เพราะว่ามูลค่าวัวที่หายไปเนี่ยห้าหมื่นบาทตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นวิงวอนขอร้องตำรวจช่วยติดตามคนร้ายทั้งสี่คนเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อยได้ไหมแล้วเอาวัวทั้งสี่ตัวของสทจิ้วเนี่ย
กลับมาให้หน่อยนะคะเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมบอกเบอร์อีกครั้งก็ได้ค่ะ
อ่าไม่ต้องก็ได้เนี่ยแจ้งเบาะแสนะคะเบอร์โทรศัพท์ให้ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครแจ้งเบาะแส จนนำไปสู่การนำจับ
สทจิ้วบอกว่ามีรางวัลเป็นสินน้ำใจให้ด้วย
อะช่วยหน่อยช่วยสอทอจิ้วหน่อยวัวหายทั้งสี่ตัวนะคะ